มาดูกรณีที่อุโมงส่งน้ำแม่งัดแม่กวง
ที่กำลังก่อสร้างอยู่นะฮะเกิดถล่มไม่ใช่ไม่ใช่ถล่ม
ใช้แบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวดูหนักไป
เกิดหินหล่นลงมา
แล้วก็ทับสองนักธรณีที่เข้าไปสำรวจจนเสียชีวิตนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้เกิดเป็นความเศร้าสลด
ของครอบครัวของนักธรณีทั้งสองนะครับ
โดยบรรยากาศงานศพของนายปฐมพรสิริวัฒน์
หรือว่าน้องอายนักธรณีวิทยาของบริษัทอิตาเลียนไทย
ที่ถูกอุโมงถล่มทับเสียชีวิต

ผู้มนวยการสำนักชมประธานที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่

รับไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว

ลูกเป็นเด็กดีว่านอนสอนง่ายเรียนเก่ง
และว่าถือเป็นเสาหลักของครอบครัว

พ่อเขาก็เสียชีวิตตั้งแต่ลูกยังเล็กอยู่นะครับ
สำหรับต้นเหตุของความสลดเกิดจากหินในอุโมงผันน้ำเขื่อนแม่งัดแม่กวง
หล่นลงมาทับนักธรณีวิทยาจนเสียชีวิตสองคน
ทราบชื่อภายหลังก็คือนายปฐมพรสิริวัฒน์
และนายปรัชญาวัฒน์วสุอนันต์นะครับ
ซึ่งศพทั้งสองคนถูกนำไปชนะสูตรที่แผนกนิติเวศโรงพยาบาลนครพิงค์
ก่อนที่ญาติจะนำศพนายปรัชญาวัฒน์
ตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดขี้เหล็กตำบลขี้เหล็ก

ส่วนศพของนายประถมพรนักธรณีวิทยาผู้เสียชีวิตอีกคน
ศพถูกนำไปบำเพ็ญกุศลที่วัดต้นเกวนหมู่สี่บ้านต้นเกวนที่ตำบลหนองควายอำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ครับ
น้องอาย เป็นเป็นหลานนะครับ ผมถือว่าผมฮักน้องอายนะก็เอ็นดูแก ในฐานะแกก็เป็นคนกำพร้าพ่อ มาตั้งแต่อายุแปดขวบแล้ว
แกเป็นคนที่ขยันเรียนหนังสือจนถึงว่าแกก็เรียนเก่งนะ ก็ก็ได้เกียรตินิยมเหมือนแม่แกว่านะครับ
แต่ หลังจากแกจบแล้วแกพยายามขวนขวายหางาน เพื่อที่จะมา เลี้ยงดูแม่นะครับมีแม่คนเดียว
แต่ก็มาเหตุเกิดมาเหตุการณ์แบบนี้ ก็มานึกว่าแกจะด่วนจากไป ในวัยอันสมควร

สร้าง อนาคตที่ดี สร้างคุณความดีให้ประเทศชาติ อนาคตที่ดี
แต่ก็แกก็มาเสียชีวิตก่อนวัยสมควรผมก็เสียใจนะครับ
ส่วนคุณแม่ของน้องอายก็บอกว่าลูกชายเพิ่งจะเลี้ยงฉลองรับปริญญา

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมากจนเสียใจมากรับไม่ได้นะครับ
ส่วนอุโมงแห่งนี้มีความสำคัญอย่างไร
อุโมงแห่งนี้ในโครงการนะครับของการขุดเจาะอุโมง
เพื่อส่งน้ำแม่กวงแม่งัดตรงนี้นะครับ
เป็นอุโมงที่ถ้าสำเร็จเสร็จสิ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคุณ
ระยะทางจะยาว สี่สิบเก้า กิโลเมตร
ขนาดความกว้างของอุโมง สี่จุดสอง เมตร
ใช้มูลค่าในการจัดสร้าง หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท ค่ะ
เพราะว่าเป็นการเพิ่มปริมาณน้ำในอ่างเก็บน้ำ
เขื่อนแม่กวงอุดมธาราจังหวัดเชียงใหม่

ในอนาคตอาจจะมีการขาดแคลนน้ำได้
จึงต้องมีการจัดสร้างอุโมงส่งน้ำอุโมงสำคัญนี้
การก่อสร้างจะแบ่งเป็นสองระยะนะฮะ
สิ่งที่ทำให้เกิดเหตุสลดครั้งนี้

นั่นก็คืออุโมงเขื่อนแม่งัดแม่กวง

ตอนนี้ขุดเจาะไปได้หกร้อยกว่าเมตรเท่านั้นนะครับ

ซึ่งจริงเข้าไปสำรวจตรวจสอบกันสามคนนะครับ

เพราะว่ามีน้ำไหลออกมาจากชั้นหิน
และอยู่หินก็พังถล่มลงมา
ก็คือน้ำที่ซ้อลงมา
ทำให้ดินไม่สามารถอุ้มหิน
ซึ่งอุโมงแห่งนี้นะคะมีดินแล้วก็มีหินประกอบกันอยู่
ใช่ครับทำให้หินร่วงลงมาทับร่างผู้เสียชีวิตสองศพ
แล้วก็มีคนที่รอดชีวิตได้ออกมาอีกหนึ่งคน
นี่ขนาดเหมือนว่าเพิ่งเริ่มการก่อสร้างเองนะ
พอผ่านไปหกร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเองนะครับ
ส่วนถ้าเสร็จสิ้นสี่สิบเก้ากิโลเมตรนะครับ

ระยะที่หนึ่งที่อุโมงเขื่อนแม่งัดแม่กวง
ระยะที่สองที่แม่แตงแม่งัด
ลำน้ำแม่แตงมายังอ่างเก็บน้ำแม่งัด
เขาบอกว่าการก่อสร้างตรงนี้นะคุณ

เขาบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ทั้งที่เชียงใหม่
แล้วก็ที่ลำพูนมีการขาดแคลนน้ำ
ปีละประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้านลูกบาทเมตร
การสร้างอุโมงส่งน้ำต่างจากอ่างเก็บน้ำเหล่านี้นะครับ
ก็จะช่วยให้พื้นที่ในอนาคตสามารถที่จะมีน้ำมากขึ้นเพราะ
ทั้งบริหารจัดการน้ำให้ดีมากยิ่งขึ้น
ทั้งฤดูน้ำหลากและฤดูแรง
ครับผม สำหรับเขื่อนนี้ขออภัยนะคะสำหรับอุโมงค์น้ำทั้งสองเส้นนี้ นะครับ